มาติดตามกรณีที่มีหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่งนะครับ
ถูกแฟนนุ่มส่งตัวเธอให้ไปขัดดอกเจ้าหนี้ยาบ้า
เจ้าหนี้ยาบ้ารายนี้ข่มขืนหญิงสาววัยสิบเจ็ดมาราทอนห้าวัน
แล้วก็ส่งตัวหญิงสาววัยสิบเจ็ดคืน
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจากกรณีแม่ของหญิงสาววัยสิบเจ็ดไปร้องเรียนต่อตำรวจนะครับ
ให้ช่วยตามหาลูกและท้ายที่สุดก็ตามหาลูกจนเจอนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของตำรวจสพเมืองนครนายก
นำตัวสาววัยสิบเจ็ดปีพร้อมผู้เป็นแม่
ที่ก่อนหน้านี้ผู้เป็นแม่ไปแจ้งความต่อตำรวจ
จนกระทั่งมาเจอตัวหญิงสาววัยสิบเจ็ดถูกปล่อยตัวแล้ว
ทิ้งไว้ที่จังหวัดสระบุรีก็ไปรับตัวมา
แล้วก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันต่อใช่ไหมครับ
ทีนี้แหละครับตำรวจพาหญิงสาววัยสิบเจ็ดและแม่
ไปชี้จุดที่หญิงสาววัยสิบเจ็ดเล่าให้ฟัง
ว่าเธอนั้นถูกแฟนนุ่มใช้ให้ไปรับของที่ใครสักคนหนึ่ง

แล้วเธอก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้ชายคนที่แฟนหนุ่มให้ไปรับของคนนั้นแหละ
โดยผู้หญิงวัยสิบเจ็ดขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่มีผู้หญิงเป็นเจ้าของและนายปราโมท
นายปราโมทคนที่เอาตัวผู้หญิงวัยสิบเจ็ดไปข่มขืนมาราทอนห้าวันเนี่ยนะฮะ
นายปาโมดเรียกเจ้าของบ้านหลังนี้ว่าเจ๊
จากนั้นนะครับหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีก็พาตำรวจไปชี้จุดที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ที่เธอนั้นถูกพาตัวไป
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลวังไสอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นบ้านที่นายปราโมทลวงเธอไปขืนใจ
ตั้งแต่วันเสาร์ที่เจ็ดกันยายน
ก่อนที่นายปราโมทจะยอมปล่อยตัวหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
เพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกดดัน
โดยนายปราโมทนำตัวหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ปล่อยไว้ใต้สะพานทางแยกหินกอง

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
สรุปเหตุการณ์ก็คือหญิงสาวคนนี้ถูกแฟนของเธอ
คือนายมอสเนี่ยบอกให้เอาไปรับของที่ผู้ชายคนหนึ่งหน่อย ที่ ปราโมทหน่อย และหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาปราโมทปราโมทก็บอกให้ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาที่ปราโมทนั่น แหละค่ะ

จากนั้นขึ้นรถคันเดียวกับนายปราโม

บ้านนายปราโมทห้าวัน
ที่นายปราโมทลวงหญิงสาวคนนี้
จากนครนายกไปโคราช
แล้วก็ข่มขืนมาราทอนห้าวัน

มาส่งตัวคืนที่จังหวัดสระบุรีนะครับ จากการเข้าไปตรวจสอบนะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะไปพบเพื่อนของนายปราโมทซึ่งเพื่อนนายปราโมทให้การว่านายปราโมทเนี่ย
พาหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีมาที่บ้านหลังนี้จริง

คือเขาก็ไม่รู้อะไรว่าเกิดอะไรขึ้น
มีเพียงอาการของสาววัยสิบเจ็ดที่ดูเงียบ
ก็เลยคิดว่าปราโมทกับหญิงสิบเจ็ดเป็นแฟนกันหรือเปล่า

ไม่ทราบว่าปราโมทลวงผู้หญิงคนนี้
มาจากจังหวัดนครนายกเพื่อมาข่มขืน
ซึ่งวันที่นายปราโมทพาสาวสิบเจ็ด ออกจากบ้านไป

เพื่อนนายปราโมทบอกว่าก็รู้เพียงว่า
ปราโมทมันจะเดินทางไปที่จังหวัดปราจีนบุรี

ด้วยกันกับผม ครับ นานนะครับมันเพิ่งมาเนี่ย แล้วไอ้ทีนี้มันพาผู้หญิงมาเออมา เออ แล้วมันไม่ได้มาหานานยัง กี่ปีแล้วไม่มาหากี่ปีแล้ว
มันบอกว่าเป็นเมียมันมันมานอน
อืมแล้วให้มันนอนตรงไหน อยู่ข้างใน นอนไหนวะมันอยู่ไหน
นี่คุณผู้ชมพ่อของนายมอสเนี่ยนะไปเยี่ยมลูกทั้งสองคน
คือมอสกับพี่ชายเนี่ยโดนตำรวจสภเมืองนครนายกเนี่ยจับกลุ่มตัวที่บ้าน
เพราะว่าข่าวออกมาตั้งแต่แรกแล้วไง
มอสกับพี่ชายไปติดตังค่ายาบ้าในปราโมทอยู่
ทีนี้ค่ะพอตำรวจเขามาจับกลุ่มตัวทั้งมอสและพี่ชายก็ไปเจอสารเสพติด
แล้วพอทั้งคู่เนี่ยสารภาพว่ารู้เห็นเหตุการณ์
ที่มีคนโทรมาให้เด็กสาววัยสิบเจ็ดไปรับของเนี่ย
แต่ก็ปฏิเสธนะปฏิเสธว่าพวกเราเนี่ยไม่รู้จักกับปราโมท
ที่ลวงสาวสิบเจ็ดไปข่มขืนแต่ประเด็นที่ปราโมทซัดทอด
บอกว่าพี่ของนายมอสติดค้างค่ายาบ้าเนี่ยสี่พันเม็ดสี่หมื่นบาทเนี่ยนะ
นายมอสกับพี่ชายยังปฏิเสธเรื่องนี้อยู่
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวในมอสไปฝากขังที่สารเยาวชน
แล้วทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของนายปราโมทนะคะ
ไปเจอน้องของนายปราโมทน้องนายปราโมทเนี่ยปฏิเสธนะ
บอกว่าผมไม่รู้เรื่องผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้เลยว่าพี่ผมทำอะไร
ผมอยากให้พี่ปราโมทเข้ามอบตัว
ตอนนี้รู้ว่าแม่จะติดต่อให้พี่ปราโมทเข้ามอบตัว
เอาฟังเสียงน้องชายในปราโมทที่นักข่าวเราไปเจอค่ะ
คืออยากจะให้พี่ชายเนี่ยเข้ามอบตัวไหมครับ?
ก็อยากจะให้เข้านะครับเพราะว่าถ้าไม่เจอมันเรื่องก็ไม่จบอะ
ถ้าเจอมันเรื่องก็จบ อีกอย่างผมก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นอะไรด้วยเลย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับในปราโมทแล้ว
นายปราโมทประวัติเนี่ยคุณผู้ชมเคยต้องคดีข่มขืน
คดียาเสพติดมาห้าคดีแล้วเพิ่งพ้นโทษเมื่อห้าสิงหาคม
แล้วมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ